ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับคดีที่มีคนขับรถ เข้าไปในซอยแล้วก็เปิดกระโปรงท้ายรถเอาศพผู้ชายคนหนึ่งทิ้งลงไปนะฮะ ค่ะ
อย่างที่ทราบนะครับจับผู้ต้องหาได้สองคนนะครับนายสถาปนพงษ์ชวนสนิทหรือว่าในเก่งวัยสี่สิบแปดปีนะครับอีกคนหนึ่งก็คือนายรุ่งโรจน์นามสกุลสวัสดิ์ หรือว่าในแม็กซ์นะฮะอายุสี่สิบสามปีนะครับสองคนนี้นะครับเป็นผู้ต้องหาร่วมกันเสพยาเสพติดด้วยนะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนที่ร่วมวงเสพยาเสพติดแล้วก็มีปาร์ตี้ในหมู่
ชายรักชายด้วยกันเนี่ย ก็ เสียชีวิตไปคนหนึ่งก็เอาใส่ท้ายรถแล้วเอามาทิ้งตรงนี้ ก่อนจะถอยรถมาเอาผ้ามาคลุมอีกรอบหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนั้นชื่อแซมนะครับอายุสามสิบสามปีเป็นชื่อสมมุตินะฮะ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ศาลาแดงนะครับคุมตัวทั้งสองคน ไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับที่ ศาลตลิ่งชันนะครับมีป้าของในเก่งกับครอบครัวก็มาที่ศาลด้วยนะครับ
วันนี้ก็มาขอคำแนะนำเรื่องการขอประกันตัวหลานชายนะครับ แต่ว่าเตรียมหลักทรัพย์มาไม่พอนะฮะต้องรออีกครั้งก็คือเปิดทำการสัปดาห์หน้าเลยนะครับในการยื่นขอประกันตัวนะครับ
พนักงานสอบสวนสนสารแดงขออำนาจศาลฝากขังทั้งสองคนข้อหาเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะครับ
และคัดค้างการประกันตัวด้วยนะครับเนื่องจากมีอัตราโทษสูงที่เกี่ยวเนื่องกับคดีในท้องที่สอนอนหนองแขมที่เอาศพเขาไปทิ้งไปซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหานะฮะร่วมกันอำพรางซ่อนเร้นศพเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของสอนอนองแขม เนื่องจากมันเกิดเหตุสองพื้นที่นะครับ
พนักงานสอบสวนสอนอนองแขมนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า ตอนนี้ยังรอผลชนะสูตรพลิกศพของนายแซมนะครับ
ว่าจะสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยจะมาจากเหตุอะไรนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาให้ปากคำที่บอกว่ามีอีกคนนึงนั่งมาในรถด้วย
ระหว่างที่สองคนนี้ลงมาช่วยกันขนศพลงไปทิ้งเนี่ย
เดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่ขณะนี้พยานหลักฐานยังชี้ชัดอยู่ว่ามีผู้ต้องหาสองคนที่กระทำความผิด
แต่ว่าญาติของผู้ตายเนี่ยเขาติดใจก็คือตอนขึ้นรถ
ท่านผู้ชมดูนะฮะที่ญาติเขาติดใจก็คือ
คนนึงอะ ขึ้นฝั่งคนขับอะถูกต้องละ
ค่ะนะฮะแต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย
ถ้ามากันแค่สองคนถ้าโดยปกติโดยตามธรรมชาติโดยวิสัยเนี่ย
ทำไมคนนี้ขึ้นฝั่งหลังซ้าย เออทำไมไม่ขึ้นฝั่งที่นั่งข้างคนขับอะ
มีอีกคนนึงหรือเปล่าหรือมีใครอยู่ในรถมากกว่าหนึ่งอีกหรือเปล่า
นะฮะมากกว่าสองจะเป็นสามหรือเป็นสี่หรือยังไง
แล้วผู้ต้องหาสองคนเมื่อวานนี้เนี่ย สารภาพเนี่ยบอกว่า
ไม่ได้มากันแค่สองมากันสามคน อ่าซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะฮะ อ่า ค่ะ
คือคดีนี้เนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ห้า มกราคมแล้วนะคะ
เผื่อใครอาจจะไม่ได้ติดตามคือชาวบ้านเนี่ยเขาเดินเดินอยู่แล้วเขาไปเจอศพ
ศพของนายแซมเนี่ยแหละค่ะนอนเสียชีวิตแบบเปลือยกายแล้วก็มีผ้าห่มผืนหนึ่ง
ห่มเอาไว้เท่านั้นเองก็แจ้งตำรวจนะคะตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่ได้พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
แจ้งตำรวจไปชุดสืบสวนสอนอนองแขมกับกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่พบศพเลย
จนทำให้เห็นภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือภาพที่ในแม็กซ์กับในเก่งเนี่ย
ขับโตโยต้าวีออสสีดำทะเบียนสองกไก่นเนสามเจ็ดห้าสาม
เข้ามาจอดในซอยแล้วก็ขนศพนายแซมที่อยู่หลังรถเนี่ย
เอามาทิ้งไว้ก่อนที่จะขับจะออกไปอยู่แล้ว
ถึงปากซอยปุ๊บถอยกลับมาใหม่เอาผ้ามาคลุมแล้วก็ขับหนีไป
สืบสวนก็ไล่ตรวจสอบจากทะเบียนรถเนี่ยแหละค่ะที่เห็นในกล้องวงจรปิด
รู้ว่าผู้ครอบครองรถเนี่ยชื่อนางสาวบุญเรืองสวัสดิ์
เป็นชาวบ้านตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ก็ไปสืบถามสอบถามนางสาวบุญเรืองก็รู้มาว่านางสาวบุญเรืองเนี่ย
ซึ่งก็ไปจับได้ที่บ้านพักที่ถนนเรียบคลอง
ทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนานะคะ เข้าไปถึงในห้องพักก็ไม่ต้องจะสอบสวน
อะไรเยอะแยะมากมายเจอไอซ์ก่อนเลยนะคะน้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดสาม
แปดกรัมพร้อมกับอุปกรณ์การเสพมีเสื้อคล้ายกับชุดโรงงานสีฟ้า
คลิปน้ำเงินที่ผู้ต้องหาใส่ในวันเกิดเหตุที่เห็นในกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็มีรถเก่งโตโยต้าวีออสสีดำคันที่ขนศพไปทิ้งในซอยนั่นแหละ
จอดอยู่หน้าบ้านพักเลยคันนี้ค่ะ ก็คือทุกอย่างมันอยู่ครบถ้วนจากที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิด
พอสอบสวนดูเนี่ยปรากฏว่าในเก่งกับนายแม็กซ์เขาบอกว่าเขาเป็นคู่รักกัน
แล้วเขาก็ชักชวนนายแซมผู้ตายเนี่ยมาร่วมปาร์ตี้เซ็กหมู่กับยาเสพติดที่บ้านของนายเก่ง
ในซอยวันวอนตั้งแต่ช่วงปีใหม่ลากยาวต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่
ถึงคืนวันที่ห้ามกราคมอะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวันเลยนะ ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าตอนที่เสพไอซ์อยู่เนี่ยอยู่ในแซมมีอาการชักเกร็ง
แม็กซ์กับในเก่งก็พยายามจะช่วยเหลือแล้วแต่ ลากมาห้าวันแล้วอะค่ะ
เมายากันทั้งหมดเลยทั้งสองคนสามคนเลยไม่สามารถช่วยในแซมเอาไว้ได้
สุดท้ายในแซมเสียชีวิตสองคนไม่รู้จะทำยังไง
ตัดสินใจคุยกันว่าถ้างั้นเอาผ้าห่มห่อศพแซม
ใส่กระโปรงท้ายรถเก๋งแล้วเอาไปทิ้งในซอยดีกว่า
แล้วก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วมานั่งเสพไอซ์กันต่อด้วยนะคะ ครับ
จุดที่ทิ้งศพเนี่ยนะคะห่างจากทางเข้าหมู่บ้าน
ซึ่งคือเป็นบ้านของในเก่งที่มั่วสุมเสพไอซ์กันเนี่ย

แล้วก็กลับไปเสพไอซ์กันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
คนที่หมู่บ้านมาเจอก็คือตอนที่เขามาวิ่งออกกำลังกายตอนตี

เมื่อวานนี้ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพบอกว่าไม่คิดว่าเขาตาย
คิดว่าเขาบ้านอยู่แถวนี้
ก็เลยเอามาวางทิ้งเอาไว้กะว่าเดี๋ยวเขาคงตื่นอะไรขึ้นมาก็
หรือมีคนมาเห็นก็คงจะกลับเข้าบ้านเองไม่รู้ว่าตาย

นั่นไงเขาก็เลยเนี่ยกลับไปเสพยาต่อ
แต่ว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดก็เลยตามจับได้นะครับ
พอตำรวจพามาที่สอนอเนี่ย
เมื่อวานนี้ภาพที่ทุกคนเห็นรวมทั้งตำรวจเห็นรู้สึกรันทดใจที่สุด
ก็คือพ่อแล้วก็ป้าของในเก่ง
พ่อนี่เจ็ดสิบกว่านี่คุณป้าก็ปลาเข้าไปก็จะแปดสิบแล้ว
เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กนะฮะส่วนนี้คือพ่อนะฮะ
พ่อแกก็เดินไม่ค่อยไหวนะครับ
ค่อยเดินมามาดูลูกชายต้องนั่งพักด้วยนะครับ
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ป้าก็มานะครับเป็นห่วงนะครับ
พอรู้ข่าวหลานชาย มาเกาะลูกกรงมองหลานด้วยความเป็นห่วง
เดี๋ยวไปดูนะฮะ คือช่วงเวลาหนึ่งที่ ป้าเขาตะโกนคุยกับหลานชายอะ
บอกว่าเอาไหนก็ทำผิดแล้วเนี่ยยังไงตั้งสติ
แล้วก็ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ดีนะหลานนะ
มาเยี่ยมนะก็มาแล้วรออยู่ เราอยู่ที่นี่ก็คิดทบทวนดูให้ดีนะ ว่าเราทำอะไรไปที่ผ่านมานะ อะไรดีอะไรไม่ดี อะไรเราทำผิดก็ยอมรับผิดนะ แล้วก็คิดทบทวนขณะที่อยู่ในห้องเนี่ย ว่า
เราทำไปเพราะอะไรทำไมถึง
แล้วผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นยังไง แล้วจะทำอีกไหมนะ คิดคิดคิดมากมากไหม
เอ่อคิดให้มาก
วันนี้ป้าก็ไปที่ศาลนั่นแหละจะไปประกันตัวหลานชาย

ส่วนกรณีของนายแซมผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็ถูกส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช แล้วนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยพ่อและพี่ชายของนายแซม
ยังไม่ได้เดินทางไปติดต่อขอรับศพค่ะ
แต่มีรายงานมาว่าพ่อของนายแซมมีอาการความดันขึ้น
แล้วก็ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายอยู่หลายประเด็นเหมือนกันนะคะ
ถ้าดูจากสภาพศพนายแซมเนี่ยตอนที่กู้ภัยไปเจอตอนแรก
ก็คืออยู่ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนนอนหงายอยู่ในซอยเพชรกะเสม แปดสิบ

ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นไม่มีบาดแผลแล้วก็ร่องรอยการถูกทำร้าย
ส่วนที่ด้านหลังเนี่ยมีรอยสักนกสาริกาคู่ มีรอยสักฉัตรเพชร แล้วก็รอยสักยันห้าแถวนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชแล้ว
แต่ทีนี้ญาติของในแซมเขาตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่า
สภาพศพนายแซมเนี่ยถ้าดูดีๆมันจะมีรอยคล้ายๆกับรอยนิ้วมือหรือรอยฟกช้ำที่คอด้านขวาด้วย
ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแซมเสพยาแล้วเสียชีวิตหรือแซมถูกทำร้ายหรือเปล่า

ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณภาคภูมิรายงานไปว่าทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาค่อนข้างคล่องใจว่า ตอนที่ดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
แม็กซ์เดินไปขึ้นฝั่งคนขับแต่ทำไม
นายเก่งเดินไปขึ้นที่นั่งหลังฝั่งข้างคนขับ เออหลัง ซ้าย หลังซ้าย ครับ
ถ้ามาแค่สองคนจริงก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าตามปกติวิสัยมันก็จะน่าจะนั่งข้างกัน
อันนี้ที่คนนึงนั่งหน้าอีกคนนั่งหลังแปลว่าข้างหน้ามีคนนั่งอยู่แล้วหรือเปล่า
ญาติญาติของแซมแล้วก็คุณพ่อเขาตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นอดีตตำรวจด้วย
ค่ะ ก็เลยอยากจะฝากตำรวจว่าให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยว่าตกลงมีกันกี่คน
สามคนสองคนหรือยังไงแล้วเรื่องราวเนี่ยมันมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะครับ